สุข สำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำคำเช้า สุขทวี
ซับจากพื้นดิน สิ้นจากนาที
สิทธิเสรีสันติครอง
เพลงพระราชนิพนธ์แผ่นดินของเรานะคะเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
พระราชนิพนธ์ขึ้นเป็นเพลงลำดับที่ สามสิบ
เนื่องในโอกาสที่เจ้าหญิงอเล็กซานดราแห่งเคนต์สหราชอาณาจักรเสด็จเยือนประเทศไทยในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ค่ะ
ซึ่งเฟื่องเองนะคะก็มีโอกาสได้รวมตัวกับเพื่อนๆ อดีตสมาชิกนักร้อง ซี ยู Band เป็นโอกาสพิเศษ
ก็ร่วมกันขับร้องเพลงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะ
บทเพลงแผ่นดินของเรานะคะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ประพันธ์ทำนองเพลงขึ้นในระหว่างรอเครื่องบินพระที่นั่งเจ้าหญิงอเล็กซานดรา
กำลังลงจอดซึ่งใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น
จากนั้นพระองค์ทรงมีรับสั่งให้หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมท
ทำการประพันธ์เนื้อร้องให้กับทำนองเพลงนี้ทันทีค่ะ